ความคืบหน้าสำหรับกรณีที่เมื่อวานนี้ช่วงสาย
ที่มีเรือโดยสารชนเข้ากับต่อไม้
แล้วก็เลยล่มในเขื่อนศิริกิจที่อุตรดิษฐ์
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงห้าศพด้วยกัน
ล่าสุดค่ะเขาก็พยายามจะหามาตรการในการแก้ไขปัญหา
ต้องบอกก่อนว่าที่เรือไปชนกับต่อไม้ใต้น้ำได้เป็นเพราะ
ภาวะภัยแรง น้ำมันลด ใช่ฮะ
เรือก็เลยเตี้ยพอที่จะชนกับต่อไม้ใต้น้ำนะคะ
โดยหลังเกิดอุบัติเหตุนี้นะคะ
ก็มีการเจอศพครบแล้วล่ะ

แล้วก็มีการนำไปบำเพ็ญกุศลกันที่วัดท่าปลา

ได้มีการมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตไปแล้ว
แล้วก็มีหน่วยงานราชการเอกชนต่าง
โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นอุบัติเหตุ

แล้วเรือเองเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะไปชนด้วย
แต่ด้วยความที่น้ำมันลดจากภาวะแรงนี่แหละค่ะ
ก็เลยทำให้เรือชนจนได้นะคะ
และที่สำคัญที่สุดมาตรการระยะยาวที่เขาตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหานี้ให้ได้ก็คือ
ไปสอบถามมารู้มาว่าชาวบ้านห้วยต้าเนี่ย
ว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นแต่หลายคนก็อยากเล่นน้ำ
ก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะให้กำลังพลทหารนี่แหละ
สอนชาวบ้านว่ายน้ำให้หมดเลย
อย่างน้อยที่สุดเวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นจะได้เอาตัวรอดได้
เพราะว่าชาวบ้านของบ้านห้วยต้านะคุณ
คือเขาเป็นชุมชนเดียวที่อยู่เกาะกลางน้ำ
ใช่ค่ะคือมันต้องอยู่กับน้ำ เขื่อนศิริกิจ
ใช่เพราะฉะนั้นนะคะก็คือจะสอนให้ว่ายน้ำไม่พอ
เดี๋ยวจะไปสำรวจจำนวนชาวบ้านแล้วแจกเสื้อชูชีพให้หมดเลย

ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตทั้งห้าเนี่ยนะคะ
ทางญาติจะทำพิธีชาปนกิจแบบกองฟอน
ทั้งหมดพร้อมกันวันพฤหัสบดีนี้
แต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะนายอติรุธจำรูน
ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาแพร่เนี่ย
เขาไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพท่าปลา

เจ้าของเรือที่ล่มจนมีคนเสียชีวิตด้วย
เพราะว่าเรือที่ใช้เขาบอกว่าใบอนุญาตสิ้นอายุแล้วค่ะ